คุณผู้ชมครับการทำประกันภัยคือการบริหารความเสี่ยงรูปแบบหนึ่ง
ทั่วไปก็จะซื้อมาเพื่อใช้ประกันแล้วก็คุ้มครองชีวิตทรัพย์สินของเราเอง
แต่ว่าปัจจุบันนี้มีประกันภัยอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้การคุ้มครองบุคคลอื่นหรือบุคคลภายนอก
ชื่อว่าประกันภัยความรับผิดชอบตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอกจาก
พิสมัยวิพัฒน์ครุฑเป็นรองผู้อำนวยการธุรกิจสถาบันการเงินกรุงเทพประกันภัยสกายเข้ามาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับคุณพิสมัยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณทัศนัยค่ะ ครับประกันภัยที่บอกว่าเป็นการคุ้มครองบุคคลภายนอกบุคคลภายนอกในครั้งนี้เราหมายถึงใครบ้างครับ
บุคคลภายนอกเนี่ยนะคะจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะคะ
แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ใช่บุคคลในครอบครัวเดียวกันกับผู้เอาประกันภัย
จะต้องไม่เกี่ยวข้องกับกิจการของผู้เอาประกันภัย
ต้องไม่ใช่ลูกจ้าง ต้องไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในสัญญาว่าจ้างหรือสัญญาฝึกงานกับผู้เอาประกันภัยค่ะ
ถ้าซื้อประกันภัยรูปแบบนี้แล้วให้ความคุ้มครองอะไรบ้างครับ
ก็ให้ความคุ้มครองในกรณีที่เป็นบุคคลภายนอกนะคะ เข้าไปภายในอาคารสถานที่
หรือไปใช้สถานที่ประกอบการของผู้เอาประกันภัยนะคะ
แล้วไปประสบอุบัติเหตุนะคะมีการบาดเจ็บหรือ รุนแรงอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต
รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ได้รับความเสียหายด้วย
อันเนื่องมาจากว่าผู้ดูแลอาคารผู้ที่ควบคุมกำกับดูแลนั้นไม่ได้ให้ความ เอ่อ เอาใจใส่ละเลย
ในการดูแลในการซ่อมแซมปรับปรุงให้อาคารอยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะคะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆกับคนภายนอกนะคะ อันนี้ก็กรมธรรม์ก็จะได้รับจะจะให้ความคุ้มครองในกรณีนี้นะคะ ครับ ปัจจุบันเนี่ยในบ้านเรามีอาคารเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบมีทั้งสูงทั้งเตี้ยต่างๆอาคารแบบไหนรูปแบบไหนต้องทำประกันภัยเอาไว้บ้างครับ ค่ะค่ะถ้า
ตามชื่อของกรมธรรม์ก็บอกแล้วนะคะเป็นเรื่องของการรับผิดตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะอ้างถึงประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ประกาศไว้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ครับ
ที่บัญญัติเอาไว้ว่าลักษณะของอาคาร ประเภทของอาคาร
อาคารสูง อาคารใหญ่นะคะ ขนาดที่มีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป
หรือตึกประมาณ เจ็ด ชั้นนะคะ อาคารสูง อาคารพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรขึ้นไป
อาคารชุมนุมคนที่จุคนได้ ห้าร้อย คนขึ้นไป
สถานที่แสดงการละเล่นต่างๆนะคะ
โรงแรม แล้วก็ตัวสถานบันเทิงนะคะ
รวมถึงป้ายป้ายโฆษณาที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นป้าย ที่มีขนาดสูงเกิน สิบห้า เมตรจากพื้นดิน อืม
หรือเป็นป้ายที่ติดอยู่บนหลังคาดาดฟ้าต่างๆ
ถ้ามีหน้าของป้ายเนี่ยพื้นที่ขนาดป้ายเนี่ยเป็นไปตามบัญญัติของกฎหมายแล้ว
ก็จะต้องมีประกันภัยนะคะมี กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยครับ
แสดงเพื่อคุ้มครองในกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุ
สิ่งเหล่านี้ไปทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ
หรือทรัพย์สินต่างๆของผู้บุคคลภายนอกนั้นเสียหาย
เรื่องของทุนประกันต่างขึ้นอยู่กับอาคารไหมครับ
ว่าเป็นอาคารที่มีลักษณะแบบไหนมีความสูงหรือว่ามีความใหญ่มาก
แค่ไหนหรือว่าแล้วแต่ผู้ที่ทำประกันภัยเลยครับ
แล้วแต่ผู้ที่เอาประกันภัยนะคะ เราจะจำกัดเป็นวงเงินคุ้มครองเอาไว้นะคะ ครับ
ว่าต้องการในกรณีที่มีความที่คิดว่ามีความเสี่ยงสูงที่สุด
จะมีผู้คนได้รับบาดเจ็บหรือเอ่อมีคนที่เข้ามาได้รับอันตรายภายในอาคารเนี่ย
กรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยจะมากมายแค่ไหนนะคะ
ก็ จำกัดวงเงินความรับผิดเอาไว้ แจ้งให้กับบริษัทประกันภัยทราบนะคะ ครับ
เช่น อาคารขนาด สูงขนาดนี้ อาคารใหญ่อย่างนี้ อาคารจุคนมากขนาดนี้เนี่ย
อยากมีความรับผิดกับบุคคลภายนอกนะคะ สัก สิบ ล้านบาท ห้า ล้านบาท สาม ล้านบาท ครับ
กรณีเกิดเหตุหนึ่งครั้งนะคะ หรือตลอดระยะเวลาประกันภัยเท่าไหร่
ก็แจ้งคุยกันตกลงกันกับผู้รับประกันภัยนะคะครับ
อีกหนึ่ง คำถามสั้นๆ เลยครับ ว่าการทำประกันภัยรูปแบบนี้ ค่าเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับตามนั้นค่ะ
มีความจำเป็นสำคัญมากแค่ไหนกับชีวิตของเราปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ถ้าถามว่ามีความจำเป็นไหมทุกวันนี้เราฟังข่าวนะคะ
ในอาคารสถานที่ต่างๆ หลาย ๆ แห่งเนี่ย
เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ อืม
สถานบันเทิงต่างๆ เราได้ยินข่าวกันมามากมาย
เข้าไปใช้บริการแล้วไม่มีทางหนีไฟที่ชัดเจนนะคะ
ไม่มีป้ายบอกทางหนีไฟหรือป้ายฉุกเฉินบอกทางแสงสว่างไม่เพียงพอต่างๆพวกนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่องของผู้ครอบครองอาคารนะคะ
อันนั้นก็มีความรับผิด เพราะฉะนั้นแม้ว่าอาคารทั่วๆไปที่กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจะต้องทำนะคะ
ก็ควรจะทำนะคะเพื่อบรรเทาเยียวยาเมื่อเกิดความเสียหายกับคนภายนอกแล้วเนี่ย
อาจ จะเป็นความเสียหายที่รุนแรงนะคะรับผิดชอบไม่ไหวก็แบ่งเบาภาระครับ
โอนความเสี่ยงมาให้กับบริษัทประกันภัยได้ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่สมัยมากนะครับ

ครับ สวัสดีครับ คุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการธุรกิจสถาบันการเงินกรุงเทพประกันภัย
ก็บอกถึงเรื่องของการทำประกันภัยคุ้มครองบุคคลภายนอกสนใจก็ลองไปหาข้อมูลแล้วก็ลองทำประกันภัยดูครับ